ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็อาจจะทำให้หลายคนย้อนนึกถึง
ไปถึงเหตุการณ์โคบอล หกสิบ ที่เคยรั่วไหลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ
ซึ่งในครั้งนั้นก็มีผู้เจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตจากกรรมตภาพรังสี
แล้วก็ได้ทำให้เกิดการตื่นตัวในการจัดการ
และเฝ้าระวังสารกำมันตรังสีมากขึ้น
ก็เป็นสารกำมันตรังสีที่ถูกนำมาใช้ในหลายวงการ
แล้วก็ในต่างประเทศก็เคยมีข่าวเกี่ยวกับสารนี้มาแล้วเช่นกัน

นี่เป็นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์

รู้เท่าไม่ถึงการแยกชิ้นส่วนเครื่องฉายรังสีทางการแพทย์
จนกำมันตรังสีรั่วไหลออกมา
เหตุนี้ทำให้มีผู้ป่วยจากกำมันตภาพรังศรี
กลุ่มคนเก็บของเก่าที่ทำการแยกชิ้นส่วน
รวมไปถึงเจ้าของและลูกจ้างร้านรับซื้อของเก่าสิบคน
และต่อมาเสียชีวิตสามคนในเวลาไม่ถึงสองเดือน
เหตุนี้ทำให้สังคมไทยตื่นตัวต่ออันตรายจากสารกัมมันตรังสีมากขึ้น
โดยเฉพาะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เริ่มมาตรการควบคุมสารกำมันตรังสี

รวมถึงให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
และประชาชนเพื่อเฝ้าระวังเหตุไม่คาดฝัน
เป็นสารกำมันตรังสีชนิดหนึ่ง
มีลักษณะเป็นของแข็งจุดหลอมเหลวสูง
มักใช้ในแวดวงการแพทย์และในอุตสาหกรรมน้ำมัน
โดยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่ากลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลามในอีรัก

ขโมยสารนี้ออกมาจากโรงการน้ำมันในอีรัก

กลุ่มไอซิสอาจเริ่มการต่อสู้

แต่ผู้เชี่ยวชาญก็เชื่อว่าหากเป็นความจริงก็ยังคงเป็นไปได้ยาก
เพราะปริมาณของสารอาจไม่เพียงพอต่อการพัฒนาเป็นอาวุธ
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน